แล้วคิดว่าคนอื่นเข้าใจเหมือนตัวเองเข้าใจ แต่เราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจ รุ่นฝนอะเรากล้าที่จะยกมือถาม
ก็จะแบบ ทำไมถามในที่ประชุมเลยอะ
เคยมีช่วงที่เปิดบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์
ผมก็คิดในใจจะบ้าเหรอ
ผมว่าองค์กรระดับมหึมาแบบปตทนี่แหละ

วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมสนทนากับทุกคน
และที่สำคัญก็คือว่าพวกคุณทั้งสี่คนอาจจะเป็นคำตอบ
ของสิ่งที่ผมและสังคมนี้กำลังตั้งคำถาม

แล้วทำไมมันกลายมาเป็นปัญหานึกออกไหมฮะ
การที่ผมนั่งรับสายทุกคืนวันเสาร์เนี่ย
พบว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างวัยทั้งนั้น
โชคดีมากวันนี้เรามี ห้า ครับ
ที่ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ระดับต้นๆของประเทศนี้ก็คือปตท.
ผมว่าองค์กรระดับมหึมาแบบปตทนี่แหละ
ต้องผมถามคุณเลยทำไมคุณอยากมาทำงานที่ปตท.
ผมจบมาเนี่ยผมทำงานบริษัทต่างชาติ ก่อนครับ

ด้วยความที่ผมยังเป็นเด็กในองค์กรที่มีอายุมากกว่าตัวผมเอง
ก็ก็จะมีอะไรหลายอย่างที่เป็นระบบระเบียบที่มีมาสั่งสมมานาน
ผมชอบคำนี้ยังเลย องค์กรที่มีอายุมากกว่าตัวผมเองครับ
แปลว่ามันต้องมีวัฒนธรรมมีประเพณีมีแนวปฏิบัติอะไรบางอย่างก่อนคุณเกิดอะ

ครับ อ๋
คุณจำวันแรกที่คุณเข้ามาอยู่ที่ปตทได้ไหม
ในช่วงที่เข้ามาปตทแรกๆเราก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่
มันก็เป็นองค์กรที่มีพื้นฐานมาจากสององค์กรมารวมกัน
องค์กรเชื้อเพลิงกับองค์การก๊าซธรรมชาติ
มีวัฒนธรรมของแต่ละองค์กรนี้ต่างกันอีก

คือรวมจากรัฐวิสาหกิจโน่นนี่นี่นั่นมาเลย
ผ่านวิกฤตสู้กันมา ใช่ใช่

กลับไปวัยเลขสามกันดูบ้าง

เขาพาเราขึ้นไปสัมภาษณ์กับผู้บริหาร
เราอยากรู้ว่าจากเอกชนอะแล้วมารัฐวิสาหกิจเนี่ย

และเราเองเนี่ยสามารถเข้าไปทำงานในนั้นได้หรือเปล่า

เขาถามว่าคุณมองตัวคุณใน ห้า ปีใน สิบ ปียังไง
แต่เราก็รู้สึกว่าเขาก็อยากรู้นะว่าเราอะจะไป
ในทิศทางเดียวกันกับเขาได้ไหม
เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจอะ

อันนี้เป็นสาววัยเลขสี่
จำช่วงเวลาที่คุณเดินเข้ามาในองค์กรนี้ได้ไหมฮะ

ปตทเนี่ยเป็นบริษัทที่ไวมาก

แล้วเราก็สอบวันนั้นแล้วก็ผ่านเข้ามาเข้าปตทได้

ซึ่งน้อยคนจะมองเกี่ยวกับเรื่องนี้

แต่คุณก็มีความรู้สึกคุณเห็นภาพใหญ่ว่า
เฮ้ยฉันกำลังทำงานรับใช้องค์กรของ ใครของคนไท

ผมว่าข้อดีของการที่เราได้คุยกับคนอายุเลขห้าเลขสี่

เพราะฉะนั้นเรามาดูปัญหาที่พวกคุณเจอ
ก่อนเล่าของพวกคุณนะผมเล่าของผมก่อน
เคยมีช่วงที่เปิดบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์
ผมผลิตรายการที่มีความคิดแบบนอกกรอบโดยสิ้นเชิง
จ้างเด็กจบใหม่ไม่ต้องเรียน ตรงสายก็ได้อืม
และทุกคนเรียกว่าเพิ่งรับปริญญาเมื่อวานทั้งนั้น

เสร็จปั๊บประชุมทำรายการเราจะทำรายการ
แขกรับเชิญคนแรกเป็นใครดี ทุกคนก็โหวตมาพร้อมกันเลยว่าอยากให้ผมเชิญบียอนเซ
เราไม่สามารถเอาเขามาได้เลยอะไรนึกออกไหมฮะ
ผมเรียนรู้จากวันนั้นเลยว่าเฮ้ยผมจะต้องทำอะไรสักอย่าง

เอาความสดของเด็กกับความเก๋าของเรามาผสมกัน

เรื่องจุกจิกไม่ว่าจะเป็นการสะกดคำ
หรือภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร
บางทีมีงานลูกค้าเนี่ยอะเขียนแคปชั่นนะ
มันก็เขียนเหมือนไลน์ให้เพื่อนอ่านอะ

เฮ้ยกลายเป็นว่าบางเรื่องต้องฟังเด็ก

พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย
ไม่รู้เรื่องเด็กคือ อะไรวะ อืม อื

ใช้คำนี้ คน อ่านเข้าใจอะไรเงี้ย โดนใจ

คือความแม่นยำของภาษาไทย

การเว้นวักหนังสือ

เราเราสามารถใช้ U กับ I ได้เลย

ฮะ ตัดสลับมารุ่นใหญ่
วันที่อ่านเอกสารจากรุ่นอายุ ยี่สิบ ต่างๆเนี่ย

เหมือนตัวเองเข้าใจแต่เรา อ่านแล้วเราไม่เข้าใจ ไปบอกว่าอันนี้ใช้ไม่ได้ มันจะต้องประกอบด้วยเหตุผลว่าไม่ได้มาเพราะอะไรเนื่องจากอะไร เพราะอะไร อืม อืม อืม เห็นไหม ปัญหามาทันทีเพราะว่าทุกคนมีความรู้สึกว่า
ฉันเป็นนายของภาษา คนรุ่น ฉันก็พูดแบบนี้ อืมอืม
ถามว่าคุณอ่านภาษาของรุ่นออกคุณก็อะไรวะ

อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างภาษาอย่างรุ่นออกบ้าง

เพื่อโปรดดำเนินการ

ว่าเออเราจะต้องตอบกลับไปยังไง
เออพี่ครับผมต้องตอบจดหมายพี่ยังไงครับอะไรเงี้ย
แต่ว่าจริงๆพอพออยู่ในองค์กรมาสักระยะหนึ่งอะครั
เราจะเข้าใจว่าเหตุผลของการเขียนจดหมายพวกนี้คืออะไร
ในแง่ของภาษาลองดูคนวัยเลขสามมีปัญหาไหม
น่าจะเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็น
เพราะว่ารุ่นฝนอะเราเริ่มจะกล้าที่จะยกมือถาม คุณครู ฮะ
เราเริ่มที่จะกล้าที่จะออกนอกกรอบและ
ในที่ประชุมอะค่ะเราก็รู้สึกว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราได้รับการ assign เลยอยากจะตอบ
แล้วตอนเข้ามาใหม่ๆก็แบบอ้าวไฟแรงเลย

แล้วเหมือนพี่ๆที่เป็น senior ก็จะแบบ อืม
ทำไมถามในที่ประชุมเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบรู้สึกอ้าวไม่ได้หรอแต่
จริงๆได้ได้ไม่เป็นไรพี่แค่แบบไม่เคยเจอ
เราโตมากับระบบการศึกษาว่า

อยากมีซีน แต่ข้าม่ ไปฝั่งคุณเนี่ย ใช่ใช

ก็ถามครูครูครับอีกทีหนึ่งเห็นไหม

ฟังแล้วไปทำตามที่เขาสรุปกัน อืม

รุ่นใหม่อะในลักษณะของกรอบแนวคิดในการ

คุณมีเพื่อนฝูงหรือสังคมในที่ทำงานที่เป็นเด็กที่ต่ำกว่าคุณ

หรือว่ามีกิจกรรมที่ร่วมกันได้อย่างเช่น

คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้นู่นนี่นั่น

สุดท้ายอะการทำงานมันเหมือนเป็นครอบครัวละ

นี้เดาว่าอู๊ดน่าจะตั้งแชร์ใช่ไหมฮะ ไม่นะ

มันไม่ใช่ปัญหาซะทีเดียวนะ
มันสร้างปัญหาบ้างบางครั้ง

เลือกที่จะสื่อสารกับคนในวัยเรามากกว่า
เราคุยกันมาถึงตรงนี้ผมเห็นภาพอะไรบางอย่าง
มองมันอย่าง ตั้งใจมาก

วันนี้มีองค์กรขนาดใหญ่

เราจะได้อะไรจากเรื่องนี้มากมาย

เราลองมาดูวิธีคิด
วิธีรับมือหรือความรู้สึก

อ่า นี่ y เลขสองเขาว่ามาอย่างนี้

ในวันนี้ถูกที่ถูกเวลา
หรือการสื่อสารถูกช่องทางหรือเปล่า
เราควรที่จะพูดกับเขาแบบไหนดี
คือฝนมองว่ามันเหมือนเป็นคล้ายๆการแบบ

หาประตูเจอเปิดลูกบิดคุยกับเขา

ฟังเขาด้วยแล้วก็กลับมาพิจารณาตัวเองด้วย
ค่ะ อะสำหรับคนหมายเลขสี่ในองค์กรนะ

เลขห้าเลขหกไปยันผู้บริหารสูงสุดเลยกับ
เลขสามเลขสองคุณอยู่ตรงกลางที่สุดแล้ว

เข้าใจเนี่ยก็คือต้องเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยมีความแตกต่างทางบุคคล
พอเราเข้าใจเนี่ยเราจะเข้าถึงตัวเขาง่ายขึ้น

จากนั้นก็คือจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ละ
ก็คือจะพัฒนาจากสิ่งที่เราเข้าใจเขาแล้วเข้าถึงเขา
พัฒนาไปในความสัมพันธ์ที่ดีได้ค่ะ

มองว่ามันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีม
ระหว่าง เรากับน้องๆที่หลากหลายอายุที่อยู่ในทีมเดียวกัน
และแต่ละคนเนี่ยเขาเก่งคนละแบบ

เข้าใจในเรื่องที่สมัยใหม่ที่มันเร็วการ
เข้าถึงคนที่มันในเจนเราเข้าไม่ได้
แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีความสามารถ
ในเด็กในทีมที่ไม่สามารถทำได้
เช่นเราสามารถเอาสิ่งต่างๆที่เขาคิดไปส่งต่อกับผู้ใหญ่ผู้บริหาร

ก็คือเราทำอะไรก็ได้ให้เด็กๆรู้สึกสบายใจที่จะทำงาน

เพราะนั่นเท่ากับว่าตัวเราเองสบายตามไปด้วย
ผมว่าปตทนั้นมีวิธีคิด
และผมกำลังคิดว่าเราจะเอาเรื่องนี้มาปรับใช้ในระดับมหภาคสังคมได้ยังไง
อืม ในสังคมที่เรามีปัญหาเรื่องช่องว่างระหว่างวัย

ทุกครั้งที่ผมรับสายคนอายุน้อยที่มีปัญหาคนที่อายุมากกว่า
หรือผมรับสายคนที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ที่มีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า
ผมอยากเอานิ้วทิ่มตาคนทุกวัยด้วยความโมโหเลยก็คือว่า
จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่อาวุโสมีประสบการณ์
มีหน้าที่ถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองได้เคยเจอมาก่อน
เพื่อให้คนรุ่นใหม่ไม่ต้องผิดซ้ำ
แต่ในทางกลับกันเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็มีความรู้สึกว่า
เฮ้ยฉันไม่อยากมีชีวิตด้วยประสบการณ์ของการบอกเล่าอะ
อย่างน้อยถ้าพี่บอกว่าเตารีดมันร้อน
ขอลองพองดูสักทีได้ไหม
เราก็เลยเรื่องบางเรื่องปล่อยได้

แต่เรื่องบางเรื่องเป็นความเสียหายของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมพบว่าปตทมีวิธีการ blend
ปัจจัยพวกนี้ได้ตรงกลางดีเหลือเกิน

แล้วก็จะให้ผู้คนในสังคมได้หาคำตอบว่า
มันไม่ควรเป็นปัญหา
เพราะว่าพวกคุณเอาส่วนที่ดีที่สุดของคนอายุ ยี่สิบ
ลงมาจอยในกองกลางที่เรียกว่าปตท.

ถ้าสิ่งที่เราพูดนี้หมายถึงสังคมของเรา

โรงเรียนหรืออะไรก็ตามองค์กรอื่นๆ

พี่มองว่าตัวที่จะหล่อเลี้ยงสิ่งเหล่านี้
ความเป็นทีมก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและ กัน ใช่จริง

ให้เกียรติความคิดเห็นของเขาในความแตกต่าง

เชื่อไหมถ้าอู๊ดพูดประโยคนี้ตั้งแต่เราเริ่มคุยนะ

แต่อย่างน้อยๆคือนั่นอาจจะสั้นไป

เออ ข้อดีต่างหาก

และเป็นเรื่องที่เราควรจะมอง

ผมชอบการสนทนาครั้งนี้มาก